ว่ายิ้มทั้งน้ำตาต้อนรับปีใหม่เลยกับพี่เอสุภาชัย
ถูกขโมยกระเป๋าเหยียบหลายล้านเลยอะ

กระเป๋าถูกขโมยไปแปดใบคุณผู้ชมค่ะ
โอ้โหมูลค่ารวมแล้วเขาบอกกว่าสามล้านบาทลองไปดูนะคะ
นี่ค่ะ นี่คือ ก่อนจะหาย ปกติพี่ เอจะมีตู้ หายทั้ง แถบ ของพี่ อ้ำไปที่พี่อ้ำซื้อให้วันเกิดสีฟ้าก็โดน ไม่เอา นี่นี่คือก่อน จะหายนะคะพอหายค่ะ หายทั้งแถบเลยปะ เรียบค่ะ โถเอ เราแจ้งจับไหม ค่ะ
พี่เอเนี่ยแล้วก็พี่อ้ำเอาไปเลยค่ะหายหมดเลย ใบสี ส้มนี้ก็หายค่ะพี่เอจังเลยไม่เป็นไร นะพี่เอ

พี่เอเนี่ยเขาจัดปาร์ตี้ปีใหม่ที่บ้านก็จะมี

แล้วก็พูดคุยกันว่าเนี่ยโอ้ยในเรื่องช็อกก็มีเรื่องช็อกกว่า
เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะว่าเรื่องช็อกแรกที่พี่อ้ำพูดคือเรื่องอะไร

โดนขโมยกระเป๋าไปแปดใบนะครับ

คุยกับพี่แจ๊กกะรีนบอกบันเทิงของเรา

มารู้ตอนปีใหม่หลังกลับจากเกาหลี

กล้องวงจรปิดในบ้านถูกถอดปลั๊กออก

ถามว่าแจ้งความไหมก็ไม่ได้แจ้งอะ
ก็ไม่อยากมีเรื่องราวขึ้นโรงขึ้นศาล
แต่พี่เอโทรไปแจ้งร้านขายกระเป๋ามือสองเอาไว้แล้ว
ว่าถ้าใครเจอกระเป๋าทั้งแปดใบเนี่ยช่วยบอกด้วย

แล้วพี่เอก็ยังพูดเหมือนเดิมที่พูดในคลิปนี่แหละว่า
ถ้าใครเจอกระเป๋าพี่เอพี่เอยกให้
แล้วพี่เอฝากบอกถึงคนที่เอาไปด้วยนะคะว่า
ไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ชิดหรือโจรขโมยที่บุกเข้าบ้าน
อย่าทำแบบนี้เลยมันเป็นบาปกรรม

เอาจริงนะใจเสียดายกระเป๋าแอร์เมสสีดำใบแรกมาก
เพราะว่าใบนี้เคยเอาไปซื้อของจ่ายตลาด
ที่เป็นข่าวน้ำท่วมปีห้าสี่ด้วย
แต่ว่าเรื่องเป็นคนใกล้ชิดหรือเปล่าอย่างนี้พี่เอก็คือไม่อยาก ไม่คิดดีกว่าพี่แจ๊คขาแบบว่าพี่เออะเกลียดเกลียดบรรยากาศแบบที่
พี่เอก็มีการโพสต์ภาพตอนขนกระเป๋าหรูใส่เรือหนี
ท่วมอะค่ะแล้วก็เพลงที่มีเนื้อร้องสั้นแต่ความหมายกินใจเหลือเกินว่า

แฟนคลับก็เข้ามาให้กำลังใจกันเยอะ
ราคาตกอยู่ที่ประมาณ สามแสนหกหมื่น ถึง สี่แสนห้าหมื่น บาท
ที่หายไปแล้วมีราคาแพงที่สุดคือสีส้มขาว
ตกใบละเก้าแสนสี่หมื่นบาทคือเกือบล้านนะคะ
มูลค่าคร่าวๆย้ำว่าคร่าวๆนะคะ
ใบเนี่ยเกือบสามล้านสองแสนบาท
แต่แอบคุยกับพี่แจ๊กกะลินมาพี่แจ๊คบอกว่า
คือพี่อ้ำพูดไว้ใช่ไหมว่าในความช็อกมีความช็อกกว่า อ๋อ
จะมีภาพตอนพี่เอถ่ายคลิปพี่อ้ำร้องเพลง
ที่บอกว่าที่เธอเคยบอกฉันอย่าร้อง
อยู่ให้ได้ถ้าเธอไม่อยู่
หมายถึงกระเป๋า Hermès ที่โดนขโมยไปเหรอฮะ

หรือพี่อ้ำเลิกแฟนไฮโซ
มอยก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้บ้างแล้ว
พี่แจ๊กกะลีนแอบบอกดิฉันมาให้บอกคุณผู้ชมว่า

เอาแล้วคุณผู้ชมครับจากประเด็นกระเป๋าหรูราคาเท่ากับบ้านหนึ่งหลังสามล้านกว่า
นี่คืออีกหนึ่งเรื่องที่ช็อกคือจริงเหรอ?

ก็หลายคนบอกว่าเขาดาวน์ผ่านไปทำไมไม่เห็นรูปคู่
ปาร์ตี้บ้านพี่เอก็ไม่เห็นฝ่ายชาย

พี่แจ๊คบอกมาแค่นี้จริงขออ้างอิงคุณแจ๊กกะรีนบกบันเทิงไทยรัฐนะคะ

สืบประเด็นคุณอ้ำและอย่าลืมสืบหาคนที่เอากระเป๋า คุณเอไปด้วยนะ ถูกต้อง